ฟ้าหุยหวนแผ่นดินร่ำไห้ พายุแรงร้าย
ดำใหญ่มากมา ลูกไฟดวงโต ล่องลอยทั่วฟ้า
ใต้พื้นพระสุธา รับรู้ถึงเมืองบาดาล
เกิดเหตุอันใด สลดใจทั่วลา ของชาวประชา
แห่งเมืองสยาม อีสานใต้เหนือ กลางออกตะวันตก
สุดตระหนก คลาวคลาวแสนเศร้าใจ
โอ้พ่อหลวงมิ่งขวัญของชาวไทย
จำจากลูกไป ดังดวงใจ แหลกสลาย
พี่น้องหมู่ เฮา จงจำให้มั่น ตอนนี้ เราก็สามขวบ
สามัคคีกัน จดจำใส่ใจ
รู้จักเพียงพอ
ตามแนวทางพ่อ
ทำวันนี้หนอ
ด้วยรักภักดี
ทำดีต่อไป
มีคุณธรรมยิ่งใหญ่
รักพ่อรักแผ่นดินไทย
ตลอดไปตลอดกาล
อีสานใต้เหนือ
กลางออกตะวันตก
สุดตระโน กล่าวกล่าวอันแสนเศร้าใจ
โอ้พ่อหลวงมิ่งขวัญของชาวไทย
จำจากนี้ไปดังดวงใจ แหลกสลาย
อีน้องหมู่เฮา จงจำให้มั่น
สามัคคีกัน จดจำใส่ใจ

คำวันนี้หนอ
ด้วยรักและภักดี
ทำดีต่อไป
มีคุณธรรมยิ่งใหญ่
รักพ่อรักแผ่นดินไทย
ตลอดไปตลอดกาล
ทำดีต่อไป
มีคุณธรรมยิ่งใหญ่
รักพ่อรักแผ่นดินไทย

ย